ฉันนั่งอ่านข้อความที่คุณผู้ชมส่งมาทุกวันเลย
ก็จะมีเรื่องประเด็นที่คุณผู้ชมถามมา
ว่าเรื่องของเสือดำเนี่ยมันคืบหน้าไปถึงไหนแล้วจะได้เห็นข่าวแบบนี้

ซึ่งวันนี้เราก็มีความคืบหน้า
เขามีการจัดกิจกรรมเนื่องในวันสัตว์โลก
เมื่อวานนี้นะคุณสืบสกุล สี่ ตุลาคม เป็นวันสัตว์โลก
ซึ่งก็เป็นวันสากลเพื่อแสดงให้เห็นถึงความสำคัญ
แล้วก็ให้ความสำคัญเรื่องของสิทธิ์ในชีวิตความเป็นอยู่ของสัตว์นะคะ
เขาก็มีการมารวมกลุ่มทำกิจกรรมกัน
เมื่อวานนี้มีการจุดเทียนรำลึกถึงการตายของเสือดำ

แล้วก็แสดงเจตนารมณ์ด้วยว่าเสือดำต้องไม่ตายฟรี

เมื่อวานค่ะทางกลุ่มพิทักษ์สัตว์พร้อมด้วยกลุ่มทีชาล่าพิทักษ์เสือดำ
กว่า สามสิบ คนมารวมตัวกันที่หน้าหอศิลปวัฒนธรรมกรุงเทพนะคะ
เพื่อจุดเทียนรำลึกถึงการจากไปของเสือดำ
แล้วก็เป็นการแสดงเจตนารมณ์ว่าเสือดำจะต้องไม่ตายฟรี
แม้ว่าเรื่องของคดีความตอนนี้จะอยู่ในขบวนการของชั้นศาล
ซึ่งเมื่อวานนี้ก็มีการจุดเทียนเป็นข้อความ
ทวงคืนความยุติธรรมให้กับเสือดำค่ะ
แล้วก็มีการร้องเพลงชีวิตสัมพันธ์
ตัวแทนกลุ่มเนี่ยนะคะบอกว่าไม่อยากให้การเรียกร้องความยุติธรรม
ให้กับเสือดำเนี่ยเงียบหายไปหรือเป็นกระแสแค่ช่วงแรก
เพราะแม้คดีความจะเข้าสู่ชั้นศาลแล้วแต่ก็ยังวางใจไม่ได้ค่ะ
เพราะว่าคนที่ฆ่าเสือดำเป็นบุคคลที่มีอำนาจทุน
จึงอยากให้การเคลื่อนไหวเรียกร้องความยุติธรรมเนี่ยไม่หายไปตามกาลเวลา
ตัวแทนกลุ่มบอกด้วยนะคะว่ามั่นใจว่าถ้าเกิดว่ามีการรวมพลังกันแบบนี้
แล้วก็เป็นการรวมพลังอย่างต่อเนื่องจับตาคดีดังกล่าว
กว่าจะมีคำพิพากษาถึงที่สุดก็เชื่อว่าเสือดำจะไม่ตายฟรีค่ะ
กิจกรรมเมื่อวานก็เป็นไปอย่างเรียบร้อยนะคะไม่มีความรุนแรง
มีสายฝนโปรยปลายมาในช่วงท้ายๆของกิจกรรมค่ะ